ดวงนี้ ราศีพิจิกเนี่ยมันมีไม่กี่อย่าง

จำไว้เลย จริงจริงเหรออาจารย์
เซ็กซี่ผีแล้วปากจัดเนี่ย

เริ่มซื้อบ้านทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆแถวหนองแขม
ก็ใกล้ช่องสามพอดีสมัยสตูดิโอช่องสามหนองแขม

ตอนนั้นถูกมากตัวเองสามแสนกว่าเอง
ผ่อนเดือนเท่าไรเองสองพันกว่า สองสามพันอย่างนี้
ซึ่งสบายสำหรับเด็กอย่างเราที่เพิ่งมีรายได้

ขายแล้วค่ะขายแล้วก็มาก็คือเหมือนกับเวลาเรามีเงินมากขึ้น
แล้วก็ซื้อ ให้มันแบบว่ามีขนาด ขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างปัจจุบันก็ซื้อให้คุณแม่น้องกับหลานอยู่ก็คือห้าสิบตารางวา
เนี่ยเล็กเนี่ยคือทำอะไรให้พอตัวค่ะ
คือแบบอย่างน้อยว่าเออผ่อนภายใน เจ็ดแปด ปีหมดนะอะไร
แล้วเราก็ไม่มีหนี้คือกลัวการมีหนี้เพราะเจอคุณพ่อมาแล้ว
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็จะทำอะไรให้ใช้ชีวิตเรา ระมัดระวัง ระวัง

เป็นห้าปีที่ตั้ง ตั้งรกรากตั้งมีหลักมีฐานเลย
ทุกอย่างเพราะว่างานอีเวนต์เยอะมาก
แต่แน่นอนจากนางเอกกลายมาเป็นนางแบบเซ็กซี่เลย

คือจริงแล้วที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ให้โอกาสบุ๋มเนี่ยนะคะ
ก็คือตอนนั้นมาถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ
เป็นนางเอกอยู่ดีออกจากหมดสัญญาทางช่องสามใช่ไหมคะ

จำได้ที่ถ่ายปกหนังสือบอส ของพี่ต้อยเนอร์ของพี่ติ๋ม ทีภูอะไรอย่างเงี้ย อืมอืมอืมอืม
ซึ่งตอนนั้นเขาก็เป็นแมกกาซีนที่แบบฮอตใช่ไหมคะ
แล้วก็ขึ้นปกชุยน้ำของเขาทั้งหมดในเครือเพราะฉะนั้นเลยเหมือนแล้วเหมือนกับคนอึ้งอะนางเอก
พอนางมาเซ็กซี่ปุ๊บคนชอบ

คนรับได้ในฐานะเป็นนางเอกแล้วมาถ่ายชุดว่ายน้ำแล้วไม่โดนแอนตี้
คนกลับยอมรับได้ก็เลยแบบโชคดีอะค่ะก็อยากจะบอกว่าตัวเองเป็นคนโชคดีอะไรอย่างเงี้ยว่า
ทำอะไรคนก็ชอบทำอะไรคนพูดถึงเขียนข่าวถึง แต่ก็เป็นข่าวตลอดเหมือนกันนะตอนนั้นเนาะ ทำอะไรก็ เออ ใช่อืม
เป็นข่าวคือเอาเป็นคือจนทั้งมีพี่ๆนักข่าวเรียกเราว่านางเอกหนังข่าว
เพราะจะมีข่าวทุกปีเลยปีละปีละเรื่องแล้วก็ทำให้เรามีงานอีเวนต์ได้ตลอดเวลา
แต่พอได้สักพักหนึ่งอันนี้อันนี้ใกล้จะไปอยู่เมืองนอกยัง

เปลี่ยนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคเป็นเซ็กซี่

เป็นนักร้องร้องเพลงตอนนั้นร้องเพลงอยู่ สองสาม ปี

เพราะว่าเพลงดังไงคะมีแฟนหรือยังจ๊ะเนี่ยดังเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย

มีแฟนหรือยังจ๊ะเป็นแฟนฉันเอามะ
ณวันนั้นอยู่ดีดังสุดอะไรคือจุดเบื่ออะไรคือจุดหน่ายว่า
บางคนบอก มันเริ่มต้องไม่มี งานแล้ว อะไรคืออิ่มตัว

คือเหมือนกับรู้สึกสามสองรู้สึกตัวเองแก่
ตอนนี้สี่สิบเก้ารู้สึกว่ารู้สึกว่าสาวไหม?

แล้วมีแต่ความสุขแล้วอยู่กับหมาอะไรอย่างนี้
ค่ะ งานในวงการเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ย เครียดเพราะว่า
เราไม่รู้ว่าจะมีงานเมื่อไหร่

และเราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วค่าใช้จ่ายก็สูง

พอแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งรู้สึกว่าเราออกไปตอนนี้ดีกว่า
ใช่ไหมแล้วก็ไปเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานลองทำงาน
ถ้าเผื่อสามารถทำงานกับที่นู่นได้ก็ลองดูอะไรอย่างนี้
น้อยเรามีเงินเก็บก้อนหนึ่งแล้วตอนนั้นไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้ว
คือผ่อนบ้านให้ที่บ้านเรียบร้อยแล้วรถก็ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
น้องก็มีงานทำของเขาใช่ไหมคะแล้วเราก็สามารถมีเงินเก็บก้อนหนึ่ง

ใช่อยากเรียนความฝันตอนเด็กว่าอยากเรียนต่างประเทศ

ไม่ได้อกหักมีแฟนแฮปปี้ดีแต่อยากเป็นโสดเอง
ตอนนั้นอยากจะเป็นโสดด้วย นางอยากไปเรียนนั่นแหละนางอยากใช้ชีวิต

มีผู้คนรู้จักไหมหรือว่ายังไง?
ก็พอมีในกลุ่มคนไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปถึงก็เรียนหกเดือน

จาก ดาราไปเป็นเด็กเสิร์ฟ ง่ายสุด ใช่แล้ว

แต่เงินมันก็ไม่ได้เท่ากับเราถ่ายหนังถ่ายละครหรอก
ไม่เท่าแต่อย่าลืมค่าใช้จ่ายน้อยกว่า
อยู่ที่เมืองไทยนะแบรนด์เนมหัวจดปลายเท้า

ที่นู่นเก็บอย่างเดียวไม่ต้องใช้แบรนด์เนมอะไรแล้ว
ตื่นเช้ามาทำงาน ทำงานเรียน ทำงาน เรียนก่อนเรียนเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามแล้วหกโมงเย็นถึงตีสอง

ทำไมถึงเลือก อาชีพ นี้ อะ ก็เป็น เออทำไมถึงเรียนตัด ขน หมา

แล้วยังไงไปตัดที่ร้านแล้วมันแพงเหรอ?
ตัวหนึ่งอย่างนี้อย่างของลูกสาวเรา
บิชอนฟรีเซเนี่ยตัดทีเนี่ยนะร้อยร้อยสามสิบเหรียญ
Only Sheepdog เนี่ยตัดที สองร้อยห้าสิบ เหรียญ
เหรียญก็เกือบ ห้าพัน นะ สี่พัน สี่พัน แล้วนะ
อย่าง Only Sheepdog ตัวใหญ่หรือ Giant Schnauzer อย่างเงี้ยแบบ

คนที่จะเลี้ยงสุนัขได้ต้องมีสตังค์มากพอเท่านั้น
เพราะฉะนั้นไหนจะต้องค่าอาบน้ำ

เรียนหนึ่งปีอาทิตย์ละสี่วันวันละเจ็ดชั่วโมง

สอบข้อเขียนอย่างนี้คือจากภาษาอังกฤษไม่เก่งอะ

ข้อสอบนะคะประมาณ

แบบว่าประวัติศาสตร์หมาแมว
ว่าเขามาจาก อนาโตมี โครงสร้างเป็นยังไง

เขาไปเรียนเป็นผู้ช่วยสารแพทย์ดีกว่าเพราะหมอนี่จะยากกว่านี้อะไร

อาชีพตัดขนหมาทำให้ภาคภูมิใจขนาดไหน

อยู่ถ้าเกิดที่นู่นจะมาสอนคนอื่น
ถ้าไม่มีใบอนุญาตเขาไม่ให้สอนนะ เขาไม่ให้สอน

ตามสอบอยู่สอง สองปีทุก
สาม เดือนตามตามนัดอาจารย์สอบนัดคนเขาเรียกเจอคนตัดสินต้องสองคน คือต้องตัดต้องตัดขนหมาเนี่ยประมาณ ห้า สายพันธุ์
แล้วก็สอบข้อเขียนอีกประมาณหก หกครั้ง
คือแบบต้องตามตะเวนสอบ ถึงจะได้ใบนี้

กระเป๋าเป็นหมาเป็นหมอกระเป๋าไม่ใช่นะ ไม่ใช่

เราไปทำงานเขาแล้วได้คอมมิชชั่นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือเจ้านายยอมเพราะเราฝีมือดีขนาดที่ว่า

เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าเราจะไปเที่ยวไหน
แล้วก็รีบทำงานช่วงนี้อัดแน่น
เดี๋ยวอีกประมาณก่อนกลับ ก่อนกลับสองอาทิตย์

ในแต่ละวันทำรายได้ได้เท่าไหร่ฮะในการตัดขนหมาของคุณ

คือทำเต็มที่เนี่ยพูดตรงๆได้ สิบถึงสิบห้า ตัว

ก็คือราคาถูกสุด นี่คือหกสิบห้าเหรียญ วันละสอง พันกว่า

เพราะว่าไอ้ตัวใหญ่มันก็ต้องแพงขึ้นถูกไหม

แล้วมันมีคนตัดทุกวัน

เพราะว่าอย่าลืมนะฝรั่งที่นั่นเขา

เขาจะเอาหมาหมาแมวแมวมาเป็นลูก

ตายหมดจริง หมายถึงคนโสดอะ

ที่ไปอยู่อเมริกาคิดว่าจะอยู่ยาวจนถึงทุกวันนี้ไหม

พี่กะคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณห้าปีหกปี

แล้วอยู่แล้วแฮปปี้อะอยู่แล้ว
ยาวแล้วก็งานการมั่นคงแล้ว
ไหม อะดวงดวงมีผู้ชายความรักเอาความรักสิ คือคือพูดเยอะเยอะเยอะเลยอายุยืนมากเป็นสาวพันปี ยิ่งแก่ยิ่งสวย อันนี้ชอบ โอ้ยยอขอบคุณค่ะ ยิ่งอายุมากยิ่งดูเด็ก วายชอบเลยค่ะใครบ้างไม่ชอบจริงไหมคะ

ไหม